ไปตามกันต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมคงจำชื่อได้แล้ว

เขาก็หายออกไปจากบ้านตอนแรกบอกว่าจะนั่งรถทัวร์ไปหาสามี
ซึ่งจะเพิ่งจะผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินได้สองสัปดาห์
แล้วก็บอกว่าโดนคนล่อลวงไปอยู่บนรถบัตรไปอยู่ข้างป่า
อะไรก็ตามทีสุดท้ายไม่ใช่ตีตัวเข้ากรุงเทพไป
ตามข่าวที่ออกมาคือหนีไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่
โอ้โหทุกคนก็แม่ไอ้ตัวสามีก็เสียใจตัวพ่อแม่เองก็เสียใจ
มันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไงคุณทัศนัย
ว่าตัวเธอเนี่ยซื้อตัวแต่ว่าไม่ได้เดินขึ้นรถ
แต่เอ๊ะทำไมเธอบอกว่าขึ้นรถแล้วก็มาอยู่กลางป่า
แล้วเหมือนกับมีผู้ชายจะมาล้อมรถจะยึดโทรศัพท์มือถือ
หลังจากนั้นสัญญาณตัดไป สุดท้ายกุเรื่องนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งโทรกลับมาหาแม่บอกว่า
หนูเนี่ยนะไม่ได้ไปอยู่กับผู้ชาย
แต่หนูไปอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพ
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะฮะ
อุบลนามวิชัยแม่ของนางสาวแววตานะฮะ
เปิดเผยกับเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับลูกสาวที่หายตัวไป
แล้วก็ติดต่อได้ครั้งล่าสุดตามที่เป็นข่าว
คือนั่งรถทัวร์จะไปหาสามีนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายไปจอดในป่าเปรียวถูกยึดมือถืออะไรกันไปเนี่ย
นางอุบลเนี่ยแม่ยอมรับว่าเครียดมาก
พอรู้ข่าวว่าลูกสาวกุเรื่องขึ้นมา
หวังจะหลอกนายสันติคือลูกเขยเนี่ย
เพราะว่าเพิ่งจะทำพิธีการผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินกันเป็นผัวเมียในสองสัปดาห์เอง
แต่ยังไม่ได้มีการจัดงานแต่งอย่างเป็นทางการ
ต่อมารู้อีกทีลูกสาวจากข่าวนะ

ภรรยาของผู้ชายคนนั้นตรอมใจและขู่จะฟ้องร้อง
แต่ล่าสุดเมื่อวานลูกสาวโทรมาแล้ว
แม่หนูไม่ได้แอบไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นไม่ได้ไปอยู่กับผัวคนอื่นเขา

ตอนนี้สบายดีไม่ต้องห่วงอยากให้จบเรื่องแค่นี้ละกัน
น้องแววบอกแม่ว่าบ่ได้อยู่กับผู้ชายดอก เออมีคนซอยอยู่นำหัน
ก็แม่นอยู่แต่บ่ได้อยู่นำผู้ชาย
แค่นี้แหละอยู่สบายอยู่เมื่อยเหนื่อยเมื่อยล้าไม่อยากคุยไม่อยากพูดอะไรแล้ว ขอจบเถอะนะคะ
เนี่ยคุณแม่บอกด้วยนะบอกว่าครอบครัวของฝั่งผู้ชาย
ขอร้องให้จบเรื่องเท่านี้
แล้วทีนี้ก็ถามว่าเอาแล้วผูกข้อไม้ข้อมือไปแล้วเรื่องงานแต่งงงานแต่งงาน
มันคงไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะฝ่ายชายก็บอก
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าสื่อมวลชนไม่อยากให้นำเสนอข่าวแล้วได้ไหม

จบแล้วกันก็ให้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวแล้วกันนะครับ